เอาล่ะเที่ยงแบบนี้ต้องมาเจอกันในช่วงของเที่ยงกินฟินเที่ยว
ขวัญอาจจะทำน่ารักดีนะ น่ารัก ทั่วไทยต้องมีแอปนิดนึง วันนี้พาไป
คุณผู้ชมฟินกับบรรยากาศแล้วก็จิบกาแฟฟินคุณผู้ชมไป
ดูกันก่อนว่าบรรยากาศมันดีแค่ไหนฮะ
มันฟินจังเลยฮะกับบรรยากาศแบบนี้คุณ ครับ จ้า ดูบรรยากาศ
ซะก่อนสิคะมันจะไม่ฟินได้ยังไงนะถ้าช่วงเที่ยงๆแบบนี้
คุณอยากจะไปจิบกาแฟหอมกรุ่นบนยอดดอยผาตั้ง
ที่ร้านกาแฟเขาเรียกอะไรคะพี่ผู้ขา กลางห้อมฮะนี่ต้องให้คนเหนืออย่างผมอ่าน
กลางห้อมภาษาเหนือแปลว่ากลางดอยห้อมก็เนินเขาห้อมก็แปลว่าดอยนะคะ
ได้ได้ศัพท์ใหม่แล้วค่ะวันนี้นะคะ อันนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลป.
อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่นี่เขาบอกว่าตั้งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
โอบล้อมไปด้วยทะเลหมอกในฤดูฝนแล้วก็ยังสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้น
พระอาทิตย์ตกดินได้อีกด้วยนะคะ กาแฟที่นี่เขาบอกว่าปลูกเองจ้ะ
แล้วก็ผลิตเองจากคนในชุมชนบ้านผาตั้งด้วยค่ะ ราคาไม่แพงอยู่ที่แก้วละ สามสิบห้าถึงหกสิบ บาท
หรือถ้าคุณจะทานอาหารจานเดียวอย่างบะหมี่หมูแดงน้ำบะหมี่หมูแดงแห้งต้มยำ
เขาก็มีบริการ ใช่ค่ะ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ น่ากินมากฮะ
สำหรับลูกค้าที่ไปเช็คอิน เพียงคุณบอกว่าอะไรแน่ๆๆดูมาจากข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
เที่ยงกินฟินเที่ยวคุณได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออหรือดูช่วงดูช่วงไหนก็ได้คุณ
สมมุติแค่บอกว่าไทยรัฐทีวีครับได้ลดไปเลย อ๋อ ถ้าแค่บอกว่ามาจากไทยรัฐทีวีคุณได้เลยนะ
สิบเปอร์เซ็นต์ยาวไปจนถึง สามสิบ กันยายนนี้นะคะอะขอทิ้งเบอร์ไว้หน่อยละกันเนาะ
หน้าจอ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า ค่ะ อิจฉาจังเลยอะ
ได้ไปนั่งกินฟินวิวดีแบบนี้นะนั่งกินแบบนี้ก็บะง่อมแน่นะฮะ
ง่อมแปลว่าอะไรรู้ไหมคะไม่เหงาแน่ โอ้ยได้สับหลายสับเลย
ทีนี้ไม่เหงาต่อให้คุณผู้ชมไปที่ร้านนี้ตื่นตาตื่นใจหน่อยชาชักนี้
จริงก็ทำยากนะคุณชาชัก ทำไม เคยคิดอยากลองทำทำไมรู้ไหมคะ เละค่ะ
เลอะเทอะเราเอง แต่ชาชักที่นี่ไม่ธรรมดาชาชักไฟ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นค่ะ อื้อฮือ
เอาเอาที่กินได้ก่อนอร่อยแบบนี้นี่ชาชักธรรมดาใช่ไหมคุณ
แต่รสชาติของเขาไม่ธรรมดาพาไปที่ร้านนี้กันนะคุณผู้ชมฮะ
ชื่อร้านเนี่ยชื่อร้านก็แล้วแต่ คุณไม่งง ก็แล้วแต่ ที่ร้าน
เออแต่ว่าคุณจะสั่งอะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นชาชักหรือจะเป็นโรตี
โรตีน่ากินมากคุณโรตีชีสตุมตามแสดงว่าชีสเยอะมีไส้กรอก
โรตีมัตตะบะเนื้อโรตีฝอยทองโรตีหวานโรตีอะไรนี่
ค่อยห่อนะคุณนะไส้กรอกชิ้นเริ่มเลย แล้วเดี๋ยวดูนะ ว้าว
เอาไปไว้บนกระทะนะแล้วก็มีชีสคุณชีสอย่างนี้เออ
น่ากินมากเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนะครับ
ที่สำคัญคุณร้านนี้เขาจัดดีดีนะฮะแล้วก็มีภาพวาดอยู่ข้างหลัง
ร้านเนี่ยมีเอกลักษณ์จริงเลยและที่แสดงเขามีการแสดงนะ
การแสดงแทบทุกวันเลยแล้วแต่ว่าคุณไปจะเจอการแสดงอะไร
ผมให้คุณผู้ชมดูการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจอันหนึ่งชาชักไฟ
คุณดู คุณดู เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ของจริงไม่ได้เอฟเฟคนะ
เดี๋ยวดูตอนเทนี้ นี่ ชาชักไฟไฟลุกแบบนี้ โอ้โห เจ๋งอะคุณเจ๋งไหม
เจ๋งมากจริง เออร้านนี้เปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะฮะ
ร้านอยู่ที่แถวสามแยกแถวสามแยกโรงเรียนพิมันวิทย์นราธิวาส
สอบถามไปเลยได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง
และจะบอกว่านี่อย่าไปเรียนแบบเขานะ ความสามารถเฉพาะตัวนะจ๊ะเด็กๆน้องๆหนู
บอกโอ้เดี๋ยวลองทำบ้างไม่ได้ เอออันตรายลองกับชาชักธรรมดาที่ไม่มีไฟก็ได้ ไม่ได้อันตราย
มันก็จะเลอะเทอะหน่อย แต่อย่าไปลองกับไฟแบบนี้ เลอะเทอะแน่นอน
พี่เขามีแสดงให้ดูบางวันเขามีแสดงปัญจักศีละคุณศิลปะการต่อสู้ เป็นกีฬานะคะ
ทีนี้สัปดาห์หน้าด้วยความที่จะเข้าพรรษาแล้วนะนะคะก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
เราพาคุณผู้ชมไป ดูนี่ดีกว่า ความพร้อมของขบวนแห่ นี่ เดี๋ยวจะพาไปทำบุญนี่ แหละค่ะนะคะ โอ้โฮ สวยมาก ครับ
ขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาของทีมวัดใหม่ประตูชัยที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
เขาแกะสลักเทียนเป็นเรื่องราวของพุทธประวัตินะคะ ตอนท้าวเวสสุวรรณและเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชค่ะ
ความยาวเนี่ยสิบแปดเมตรเลยสวยงามวิจิตรบรรจงทุ่มทุนสร้างมากกว่า สามแสน บาทค่ะ
เพื่อเข้าประกวดและร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาบริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรานารี
เขตเทศบาลนครราชศรีมาในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะคือไปทำบุญแล้วก็นี่แหละค่ะได้ทำบุญได้ชมความสวยงาม
ของขบวนแห่เทียนพรรษาแบบนี้อาพาไปต่อไปดูความน่ารักของลูกอะไร
แล้วเขาบอกว่าเป็นลูกข้างหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเนอะ
บางทีเราจะเห็นลิงเห็นชะนีนะอันนี้เป็นลูกข้างห้าสี
ที่สวนสัตว์นครราชศรีมาค่ะตอนนี้แม่เนี่ยกำลังอุ้มดูแลลูกไม่ห่างเลย
เพราะเป็นลูกข้ามที่เกิดจากแม่สายน้ำกับพ่อสายชนโอ้โหชื่อพ่อแม่ก็น่ารัก
เป็นสมาชิกตัวที่เจ็ดของครอบครัวข้างในสวนสัตว์นครราชศรีมาแล้วนะคะ
ข้างห้าสีจัดเป็นข้างที่สวยงามที่สุดในโลกค่ะ ตัวมันเนี่ยจะสังเกตอะลองดู
ตัวกับหัวเขาจะมีสีเทาหน้าผากก็จะเป็นสีเทาดำออกแดง
หนวดเคราแล้วก็มีหางสีขาวผิวหน้าเขาเนี่ยจะออกแนวแบบสีเนื้อเนื้อเหลืองๆอะคุณผู้ชม
ก็ถือว่าเป็นสัตว์หายากนะคะใกล้ศูนย์พันธุ์แล้ว

ล่าสุดสวนสัตว์โคราชเขาเตรียมที่จะจัดกิจกรรมต้อนรับสมาชิกใหม่
ซึ่งประกวดตั้งชื่อลูกข้างห้าสีกันด้วย
ใครอยากจะไปร่วมประกวดตั้งชื่อลูกข้างกัน
ในโอกาสวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมนี้
ไปลองส่งไปดูค่ะว่าอยากจะตั้งชื่อน้องเขาว่าอะไรดี
อย่าลืมนะดูเที่ยงกินฟินเที่ยวทุกวันนะคุณผู้ชมฮะ

แต่ถ้าคุณผู้ชมบอกเมื่อวานใครได้รางวัลไป
เข้าไปดูในเพจไทยรัฐนี่คุณทองหล่อแอร์เซอร์วิส

ส่งมากไม่ได้ฮะต้องให้คุณผู้ชมเท่านั้นเลย

ไหนที่ยังไม่มีแจกนะคุณผู้ชมก็สามารถชมได้

อยากไปเที่ยวไหนบอกต่อกันมาเดี๋ยวเราพาไปนะครับ